แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพิ่งทราบนะคะว่าคุณหมอ

ซึ่งผ่าตัดจริงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
นับไปก็อีกอีกสองวันคือพี่หม่ำพูดตรงตอนนี้

เตรียมตัวศัยกรรมครั้งแรกในชีวิต

ก็คือเวลาเห็นเขาก็ดูแบบดูระแวง

แต่เข้าใจนะเพราะว่าคนไม่เคยทำศัลยกรรม
แล้วคือพี่หม่ำก็อายุประมาณนึงแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลัวอะไรพวกนี้ไม่แปลก แปลกนะคุณผู้ชม
ให้กำลังใจเดี๋ยวเผื่อแบบทำมาแล้วอาจจะหล่อเด้งก็ได้
แต่ว่าพี่หม่ำเขาทำเพื่อสุขภาพนะคุณผู้ชมนะใช่ค่ะ